รับรับ

ช่วงขอชิม

ก่อนที่จะไปพบกับเมนูพื้นบ้านประจำอำเภอภัยสาลีกัน
ผมขอพาคุณผู้ชมมากันที่ร้านครัวทิศเทืองกันก่อนดีกว่าครับ
ว่ากันว่าร้านนี้เนี่ยมีเมนูพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อแบบนี้
ว้าว
เมนูเด็ดประจำร้านก็ต้องยกให้กับเมนูปลาร้านนี้เลยล่ะครับ
มีทั้งปลาร้าหลนป่าซึ่งที่นี่เขาไม่ใส่กะทินะ
เป็นเมนูโบราณโบราณที่ทำกันมาตั้งแต่เริ่มเปิดร้านใหม่ใหม่ล่ะครับ
ก็ราวสามสิบกว่าปีแล้วนะเฮ้ย
ทานกับผักต้มเนี่ยขอบอกเลยว่าสุดยอดล่ะครับ
นอกจากนี้ยังมีปลาร้าสับทานคู่กับผักดิบก็อร่อยไม่แพ้กัน
ตามมาติดติดด้วยยำหัวปลีถั่วพูที่นอกจากจะมีถั่วพูเป็นพระเอกแล้วเนี่ยยัง
กุ้งและหมูสับเป็นพระรองอีกด้วยนะรสชาติเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงอร่อยเหาะไม่อยากจะแบ่งใครเชียวล่ะครับ
ยังครับยังยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ
มาที่นี่ทั้งทีเนี่ยครัวทิศเทืองเขาขอจัดเต็มให้ต่อ
ด้วยเมนูห่อหมกปลาขาวเนื้อปลาแบบเน้น
และตบท้ายด้วยแกงคั่วหอยขม
ว่าแล้วก็ขอข้าวสวยสักจานได้ไหมล่ะครับคุณพี่
เอาละครับ
และเมนูที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ
เป็นเมนูที่เรียกว่าในอำเภอภัยสาลีนะครับ
เขากินกันเป็นล่ำเป็นสรรกินกันเป็นหลัก
ครับผมเป็นของแบบว่าใครไปใครมาก็จะเสิร์ฟ
ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยแกงส้มผักอีซึก
แล้วก็เอามาทำเป็นแกงส้มนะครับ
ก็ออกรสเปรี้ยวเลยยังไม่ได้ชิมเลยนะ
ครับผมว่าเป็นยังไงนี่จุดเด่นก็คือ
เครื่องแกงกับปลาร้าและเนื้อปลาสด

ทำไมอะ มันปลาล้าไง ไม่ใช่ปลาร้าที่แปลว่าปลาเหนื่อยล้าแบบนั้นครับคุณเพชรแม่กล้าเล่นมุกนะเนี่ย
เราเนี่ยอย่ามัวแต่เสียเวลาเพราะว่าแม่ครัวจานเด็ดแกงส้มผักอีซึกเขา พร้อมอยู่นู่นแล้วล่ะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแม่แก้ว วัฒนาสว่าง ยิ่ง
ประธานกลุ่มแม่บ้านตำบลพบศาสตร์อำเภอไผ่สาลีค่ะ
ประธานกลุ่มแม่บ้านไม่มีพ่อบ้าน พ่อบ้านก็มีค่ะ
ประธานกลุ่มพ่อบ้านตอนนี้ทำอะไรอยู่เที่ยวโคโยตี้
แกงส้มผักอีซึกจะเป็นแบบไหนครับคุณผู้ชมใครไปใครมาเขาก็ต้องทำอันนี้ให้
ใช่ค่ะ คือเป็นของที่เรากิน เป็นของในหมู่บ้าน
ทุกวี่ทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันละค่ะมีแขกเขาจะ ทำ
ค่ะ แล้วผักอีซึกนี่มันเก็บได้ตลอดปีไหม เก็บได้พื้นบ้านตลอดปีค่ะ
ค่ะมีเนี่ยหน้านี้ก็มีแต่จะมีมากช่วงหน้าแรงค่ะจะรัดยอดเยอะ ยอด
ค่ะกินยอดมันเหมือนผักหวาน ค่ะหน้าหน้าฝนเขาจะไม่ ถ้าเป็นหน้าฝนเรากินราก
หนาวกินลำต้น ไอ้บ้าใครจะแบ่งกินขนาดนั้น เอาไม่ใช่เหรอ
คนไม่ใช่ปลวก เอาละครับ เรามาดูเมนูพื้นบ้านของชาวไผ่สาลีจะเป็นอย่างไรนะครับ
ไปชมครับ นี่นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะแม่ ทำเสร็จแล้วจะหน้าตาแบบนี้อ่า อันนี้ทำเสร็จแล้วค่ะ ทำเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหหน้าตาดูดีเลย อ่า ค่ะ
เราใส่เนื้อปลาช่อนใช่ไหมครับ ใส่เนื้อปลาช่อนปลาสดค่ะ อันนี้ยอดผักนะคะ
ซึกหรือผักอีซึกก็ได้ผัก อีซึกก็ได้ค่ะ
นี่เป็นยอดอ่อน ค่ะ เสร็จแล้วปลาสดค่ะปลาช่อนสดปลาช่อนมีไข่ด้วยอะ
ค่ะมีไข่ด้วย ไข่ปลาช่อนค่ะ แล้วก็มีปลาร้านะคะเครื่องปรุงค่ะ อันนี้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
นี่พริกแห้ง อันนี้พริกแห้งตะไคร้กระชายกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หอมกระเทียม ค่ะหอมแดงอันนี้เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงตำน้ำพริกและมีน้ำมะขาม ค่ะและทุกอย่างก็รวมกันเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเอามา เสร็จแล้วเราก็จะเอามาตำรวมกันนะคะ แล้วเอาตังไป
ตำพวก ของแห้งก่อน อะไรหอมนะครับกระชาย ก็ใส่ครก ค่ะ ค่ะตำเครื่องพริกแกง ค่ะ
ค่ะตำเครื่องให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ตำพอละเอียดสิ ค่ะละเอียดเลย ใช่ค่ะ ตำละเอียดแค่ไหนครับ ละเอียดเลย ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย
ตำละเอียดอยู่นะ ค่ะตำละเอียดเลย เสร็จแล้วเราก็ใช้ปลาร้านะคะเพราะคนพื้นบ้านต้องกินปลาร้าเราก็เอาปลาร้าไปโขลกกับพริกแกงเพื่อจะดับกลิ่นปลาร้านะคะ
ใช่เสร็จแล้วขั้นตอนเราก็มาตั้งหม้อน้ำ เสร็จ แล้วพอน้ำเดือดเราก็เอาชิ้นปลาเนี่ยใส่ต้มนะคะพอต้มเสร็จเราก็เอาเนื้อปลาที่สุกแล้วขึ้นมาแกะ นะคะนะคะ ค่ะ เอาเอามาแกะมาแกะเสร็จแล้วก็เราต้องไปตำไปตำรวมกับพริกแกง อีกครั้งอ่าพอน้ำ เดือดปุ๊บตอนนี้กำลัง เอาอ๋อก็คือเอา
ไปตำ เอากระดูก เอาเนื้อไปให้แมวแล้วเอากระดูกมาให้พวกเรา อ๋อเอาแต่เนื้อ เอาแต่เนื้อก่อน เนื้อสิคะ ค่ะ ค่ะเอาแต่เนื้อ ค่ะ อ๋อก็เหมือน
ก็เหมือนแกงส้มภาคกลางเหมือนกันนะที่ ต้องใส่เนื้อปลาผสมในพวก พริกแกงด้วย ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะของถ้าเป็นภาคกลางลงไปหน่อยภาคกรุงเทพไปอะไรเขาใช้ปลาย่างตำเหรอ?ใช่
เหมือนกันนี่ใช้ปลาย่างก็ได้ค่ะเพราะจะใช้ให้ทำพริกแกงน้ำพริกแกงข้นขึ้นมาอีกนิดนึงจะไม่ใส นะคะ
อ่าถ้าตอนกับ และขั้นตอนต่อไปวิธีจริงก็คือเราเอายอดผักซึกมาลวกน้ำก่อน ค่ะ ลวกก่อน ทำไม
เราต้มน้ำให้เดือดแล้วลวกก่อนเพราะว่าบางครั้งบางต้นจะขม อ๋อจะขมมากก็ เราก็
เอาความขมทิ้งไปก่อน เอาน้ำเอาน้ำขมทิ้งไปนะคะ เสร็จแล้วก็ อ๋อมันไม่ใช่มาใส่ตอนสดๆได้เลย
ไม่ใช่ค่ะเราต้องเราต้องลวกน้ำทิ้งก่อนนะคะ ใช่ น้ำผมมันจะไปกลบกลิ่นเครื่องแกง ไม่เคย
เสร็จแล้วเราก็ลวกน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ อ่า เอา ครับ เอาลงได้ไหมฮะ เอาลงก็ได้ครับ
เอาขึ้นจากน้ำสิคะ ขึ้นจาก ค่ะอันนี้เราเราก็ต้มน้ำเสร็จแล้ว อ๋อขึ้นจากน้ำอันนี้ใส่ เครื่องแกงละลายเครื่องแกงแล้ว
เราก็เอาพริกแกงที่เราตำได้ไปละลายน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ แกงเดือดก็ใส่นี่ใส่ปลา
ปลาก่อนสิคะจะได้ไม่เป็นคาวนะคะใส่ปลาก่อน ถ้าน้ำไม่เดือดใส่ลงไปมันจะคาว
ใช่จะเป็นกลิ่นคาวปลา แล้วกี่คราวคราวนี้หรือคราวหน้า ผมว่าไม่ถึงคราวหน้าหรอกคราวนี้ก็น่าจะตายแล้วล่ะนะครับ
ขอโทษครับ อ่าพอหลังจากที่เราต้มได้น้ำปลาสุกแล้วอะไรเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปได้ นะคะเนี่ย ผักที่เราลวกแล้ว
เพราะปกติเนี่ยเราใส่ผักกันทีหลังนะนู้นถ้าเป็นผักกระเฉดหรืออะไรเราก็ใส่ทีหลังไง กันมันเฉาแต่ นี่เราต้องลวกก่อนใส่ไป เล ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่ะก็ ค่ะ
ลวกก่อนแล้วก็ใส่เลยได้ค่ะ อันนี้ลวกเสร็จปุ๊บปุ๊บใส่ เสร็จ เรียบร้อย อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แกง เสร็จแล้ว ค่ะ
ให้น้ำซึมเข้าไปในเนื้อผักนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ชิมนะคะ แล้วก็เราใช้น้ำมะขามช่วย นะคะเนี่ยได้ตักใส่ถ้วยแล้วค่ะ
ถ้าใส่น้ำมะขามเราจะปรุงรสตอนหลังไงคะ อันนี้เสร็จขั้นตอนแล้วค่ะ ครับ โอเคเอาละครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนี่นะฮะ
อ้าว เรามาลองชิมกันดีกว่าพี่เพชร เชิญเชิญเชิญ ครับผม มามามามา
ผักนี่คือผักอีซึก กลิ่นแกงส้มแต่มีกลิ่นปลาร้า คือว่ากลิ่นปลาร้าแบบมาเตะจมูกเรานิดนึงด้วย นี่นี่นี่อีซึก

มันมันมีความมันของตัว

ยอดกระถิ่น เออแปลกอะ ผักอีซึกเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
เขาก็มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าผักพลึกหรือว่ามารุมป่า

ก็เรียกกันไปตามนั้นนะครับผม
ลับการทำพริกแกงตรงนี้นะคะ

ก็มีอยู่ ที่ ทำไมรู้ ล่ะแม่อยู่แม่ก็พูดได้
เราต้องใช้ปลาร้าตำกับพริกแกง
เพราะพริกแกงเป็นสมุนไพรก็ดับกลิ่นไม่ให้ปลาร้ามีนะคะ
ใช่ เพราะว่า ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ แต่ อันนี้ออกไม่เยอะนะ
ใส่ปลาร้าต้องใส่ปลาร้าไหม ไม่ใส่อร่อยไหม
ไม่อร่อยมันไม่ได้กลิ่นหอมของปลาร้านี่
แต่ผักนี่มีเอกลักษณ์แปลกมากผมเกิดมาเพิ่งเคยกิน

ครับผมยากทานทางขวางนี้เพราะว่าจะมีคนสวมเขาอยู่
อะไร

ต้องให้คะแนนครับว่าคุณจะให้แกงส้มผักอีซึก กี่ดาวครับ

มีห้าดาวคุณให้ กี่ดาวแม่รออยู่

ห้าดาวครับ ขอบคุณค่ะ
ให้ห้าดาวเพราะว่าผม เนี่ยเป็นคนไม่ทานปลาร้า เออเออ
แต่คนไม่ ทานปลาร้าสามารถทาน ได้ ทำให้ ทานได้
โดย ไม่รู้สึก ว่า มีกลิ่นเหม็นหรือว่ารู้สึก อ่าไม่ชอบ นี่แม่ ทำไม่มี ปลาร้าเลยเออ
และที่สำคัญคือผักอีซึกเนี่ยไม่เคยทาน

เอาละครับขอบคุณนะครับคุณแม่แก้ววัฒนาสว่างยิ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากที่มามอบความรู้ให้กับพวกเรานะครับผม
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าขอแรง ขอบคุณค่ะอบจ.
มหาสนุก